เอาอะ มันผ่าไฟแดงมา
Ai búa.

ไปเลยไม่ต้องไปนั่นใส่มัน

ให้มันแซงไปเลย

รู้แล้วรู้แล้วปิดปิดกระจกปิดกระจก

ตัวไปไป
นี่แหละครับท้ายสุดก็จบแบบนี้

ซึ่งผู้เสียหายเอาคลิปนี้มาร้องกับสื่อนะครับ

รถก็มีภรรยาของเขาที่ตะโกนบอกผัว
อีผัวอีผัวให้มันแซงไปสิอย่าไปเล่นกับเขา

เขาท้องอยู่นะหมายถึงว่าตั วเธอเองท้องแก่อยู่นะครับ อา

ตัวเขาเองขับรถกระบะมาจากถนนเชียงใหม่พร้าว
ไฟเขียวบริเวณแยกฟ้าห้ามที่อำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับ
และทีนี้เมื่อกี้เห็นใช่ไหมตั้งแต่ต้นคลิป
ปรากฏว่ามีรถสีดำมาทางฝั่งซ้าย
แล้วเหมือนจะเลี้ยวซ้ายทันที
รถคันผู้เสียหายก็พยายามบีบแต่นี่จังหวะนี้

แต่ปรากฏรถคันสีดำนะฮะโอ้โหไล่ล่าตามมา
แล้วก็บีบแต่มาตลอดทางเลย
จนกระทั่งทั้งสองคันก็ขับคู่กันไปขับไล่กันไป
แล้วก็มีจังหวะที่ขับเร็วด้วยนะฮะ

ผัวอีผัวฉันท้องอยู่ฉันก็กลัวอันตรายด้วยนะครับ
สุดท้ายเมื่อกี้ไปจบที่การชนกันใช่ไหม
เพราะรถสีดำเขาตัดหน้า
พยายามเหมือนจะบังคับให้รถผู้เสียหายจอดข้างทางให้ได้
ทำให้รถผู้เสียหายเนี่ยนะครับก็นี่ชนท้ายเขาเลย
หลังจากนั้นอย่างที่บอกไปอยากดูภาคสองไหมคุณ

รถผู้เสียหายขับออกไปทางขวา
ไปจอดอยู่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่ง
เพื่อขอความช่วยเหลือจากคนอื่น
ปรากฏว่ามันเกิดเหตุการณ์ตรงนี้ฮะ
ว่ารถคันสีดำซึ่งมีคนมาด้วยกันสามคน
สภาพเมาพยายามกรูจะมาหาเรื่อง
และท้ายที่สุดนะคนในร้านก๋วยเตี๋ยว
ก็พยายามที่จะช่วยเหลือจนเป็นเหตุชุลมุนนะครับ
อันนี้ภาคสองของเรื่องไปดูคลิปกันนะฮะ
ใครบุกลุกร้านคุณเข้ามาแม้แต่ก้าวเดียวคุณสามารถ

บุกรุกร้าน คุณค่ะ ตัวบังเมียเจ้าเมียเขาก็ แต่เพื่อน ว่ามีมีคนน้อง เอาคนให้ ถ้าเกิดมีคนทำร้ายร่างกายในร้านคุณสามารถ

เนี่ยฮะ
ทางฝั่งผู้เสียหายได้วิ่งมาขอความช่วยเหลือแล้วนะ

วิ่งมาขอความช่วยเหลือจากคนในร้านก๋วยเตี๋ยว
ซึ่งมีแม่ค้าแล้วก็มีลูกค้าอยู่นะครับ

กลัวว่ากลุ่มนี้เขาจะบุกมานอกจากทำร้ายแล้ว
ยังมาทำลายข้าวของในร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับ
ทีนี้คนขับรถกระบะซึ่งเป็นผู้เสียหายบอกแบบนี้
บอกโอ้โหที่เกิดมาที่ผ่านมาเนี่ย
เหตุการณ์นี้ยังกับหนังแอคชั่นนะฮะ
แล้วผมก็เป็นห่วงภรรยาและลูกในท้องเหมือนกัน
ตอนนี้แจ้งความข้อหาขับขี่โดยประมาท
แต่ทีนี้คดีความไม่คืบหน้านะครับ
พอผมบีบแต่ใส่เขาก็เหมือนไม่พอใจ
ก็ขับมาจี้ตูดแล้วก็บีบแต่ยาวตลอดทางเลย
พอบีบแต่ตามผมเสร็จผมก็พยายามเบรกให้สองรอบ
เพื่อให้เขาไปเพื่อเขาแซงแต่เขาไม่แซง
ว่าจี้มาตลอดทางนี้บีบแต่ตลอดทางเลยผม
ผมเบรกให้เขาไปเขาก็ไม่ไป
เขาก็ไม่ยอมไปก็ยังบีบแต่จี้มาตลอด
เนี่ยครับจนดาวเลย

ภาคไล่ล่าแล้วก็ภาคที่ร้านก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมฮะ

ที่สถานีตำรวจภูทรช้างเผือกปรากฏว่า
มีการเรียกให้ทั้งสองฝ่ายไปโรงพักไปสอบปากคำ
คนขับรถกระบะซึ่งเป็นผู้เสียหายให้ความร่วมมือ

ส่วนฝั่งนู่นคนขับรถสีดำกับพวกเนี่ยนะฮะ
ที่มีกันอยู่สามคนเนี่ยไม่มาคุณไม่มาที่โรงพักนะฮะและ

สายตรวจก็ไม่พอในการที่จะไปเชิญตัว

แล้วผู้ก่อเหตุเท่าที่เห็นนอกจากสามคน
มันมากกว่าสามคนก็คือห้าคน
ตำรวจที่ต้องไปต้องมีสิบนายดังนั้นกำลังตำรวจเลยไม่ถึง
ผู้เสียหายฟังแบบนี้แล้วจะได้รับความเป็นธรรมหรือเปล่า
แต่ตำรวจบอกแบบนี้จะนัดทั้งสองฝ่ายมาเจรจากันอีกครั้ง
ที่ฝ่ายไหนผิดก็ต้องว่าไปตามผิดแหละนะฮะ
ฝั่งผู้เสียหายเขาก็โดนชนข้างเหมือนกันนะนะ